ครั้งแรกในประเทศไทยเป็นการเปิดโอกาสให้
นักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับได้แสดงความสามารถ
เพื่อค้นหาตัวแทนไปแข่งขันที่ประเทศอังกฤษครับ
โดยการแข่งขันการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ระดับโลก
ถือว่ามีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับ
จึงร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ

แล้วก็ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์

เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่
อายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบ ปี
ได้นำเสนอโครงงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ
รวมถึงวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์
ซึ่งต้องนำเสนอให้มีความแปลกใหม่น่าสนใจ
และที่สำคัญต้องทำให้วิทยาศาสตร์กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย

ใช่นะครับเขาบอกการแข่งขันครั้งนี้

แข่งขันรอบชิงชนะเลิศในงานเทศกาลวิทยาศาสตร์ระดับโลก
ซึ่งปีนี้นะครับมีผู้ให้ความสนใจและเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากครับ

เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรกของประเทศไทยที่ได้เปิดมา
เพื่อที่จะได้แบบ ให้คนได้มาอธิบายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เราสนใจนะครับ
วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเรื่องของเอกภพครับ

ที่คนทั้งโลกน้อยมากที่จะเข้าใจ
ผมจะมาพูดเรื่องของเอกภพที่ทำให้ทุกคนบนโลกเข้าใจภายในสามนาทีนาทีครับ
เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์
ว่าสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ในอนาคตนะครับ
หากมีการสื่อสารที่ดีสามารถทำให้วิทยาศาสตร์
กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เข้าถึงได้ง่าย
ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของนักวิทยาศาสตร์ไทย
แล้วก็ช่วยเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จทางสายอาชีพทางวิทยาศาสตร์ได้
เป็นเวทีให้เยาวชนและก็นักวิทยาศาสตร์ทุกท่านเลยนะครับ